ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าความเคลื่อนไหว
คดีของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดัง
ต้องยอมรับว่ามันก็แตกแยกย่อย
เป็นหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ด้วยกัน
เอากรณีของสสเต้มงคลกิจก่อน
สสเต้เนี่ยล่าสุดหลังจากที่ไปไลฟ์

ไปมีวิวาทะกับทนายตั้ม แต่ดูตรงนี้ก่อน นี่เขายังไม่หยุดในการที่จะเดินหน้าหาหลักฐานในคดีนะฮะ เพราะเชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุ

วันนี้คุณมงคลกิจไปกับทนายกิจสนะ
ทนายกิจสนะที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษา
ด้านกฎหมายของหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย

พานักประดาน้ำไปด้วยสองคนนะฮะ

เพื่อจะดำน้ำลงไปเก็บตัวอย่างน้ำ
แถวประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
ซึ่งคือจุดที่เจอขอนไม้จำได้ไหมฮะ

ที่สสเต้บอกว่าโอ้ยทีแรกเนี่ยคุณแตงโมว่ายน้ำมา
ตอนหลังก็คุณแตงโมไหว้เกาะขอนไม้มา
นี่ฮะต้องการเก็บตัวอย่างน้ำตรงนั้นไป
เพื่อเอาไปตรวจเอาไปพิสูจน์
สเต้บอกว่าคาดว่าจุดนี้เป็นจุดที่คุณแตงโมตกเรือ
นักประดาน้ำก็ดำน้ำลงไปนะครับ
เก็บตัวอย่างน้ำจากความลึกด้านล่างเนี่ย
ลึกลงไป หกถึงเจ็ด เมตรนี่
ได้มาแล้วเพื่อจะเอาไปตรวจสอบนะ
เก็บตัวอย่างผิวน้ำไปก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ

มันมีความขุ่นแล้วก็มีโครนผสมอยู่ด้วย
ตัวอย่างน้ำด้านล่างที่ได้มา
สสเต้บอกว่าตรวจสอบก็คืออย่างนี้ครับ
จะเอาไปตรวจสอบเพื่อหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง
หาค่าความหนาแน่นของน้ำ
หาค่าความละเอียดของเม็ดทรายในน้ำ
แล้วก็ค่าความละเอียดของโครนในน้ำ

สสเต้บอกว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำ
กับทรายแล้วก็กับโครน
ที่ติดที่พบอยู่ในร่างของคุณแตงโม
หากมีความสอดคล้องกัน
ก็จะบอกจุดตกเรือที่แน่ชัดได้
ถ้าน้ำถ้าโครนถ้าทรายที่ได้วันนี้
มันตรงกับที่อยู่ที่ร่างของคุณแตงโม
ถามว่าเอ้านี่ฮะ
ที่สสเต้กับทนายกิจสนะถืออยู่เนี่ย
แล้วจะส่งไปให้ที่ไหนตรวจสอบล่ะ
สสเต้บอกว่ากำลังปรึกษาทีมงานอยู่

ประสานกับทางกระทรวงยุติธรรมเอาไว้

ทีนี้ประเด็นที่มีกรณีกับทนายตั้ม

หลังจากที่เขาออกมาเตือนกันเรื่อง
แหมไป ลงไปไลฟ์กับบังแจ๊ก
เกี่ยวกับผ้าลายลูกไม้ผืนนั้นเนี่ย
สสเต้บอกว่าได้คุยกันแล้วนะ
หลังจากได้คุยกันก็ทำให้ทราบว่าทนายตั้ม
ก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนกับตัวเองนั่นแหละ
คือต้องการเห็นความยุติธรรมในคดีของคุณตังโม
ที่ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าบาดแผลในคุณ

คุณแตงโมเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรนะ
เสียชีวิตจุดไหนอะไรทำให้เสียชีวิต
ก็เลยมีการปรับความเข้าใจกัน
และจะมาร่วมกันตามหาความจริง
ส่วนเรื่องของบังแจ๊กสสเต้บอกว่า
ตัวเขาก็ทำความเข้าใจกับทนายตั้มแล้ว
เชื่อว่าคงไม่มีปัญหาในการที่จะพูดคุยกัน
พอถามถึงกรณีที่ทนายเดชาทนายของคุณแม่คุณแตงโมเอง
ก็ออกมาบอกว่าจะแจ้งความเอาผิดกับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เรื่องหลักฐานเท็จ
สสเต้บอกว่าเรื่องนี้ ไม่ขอยุ่งนะเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
ส่วนกรณีที่หลายคนกล่าวหาว่าตัวของสสเต้เนี่ยหิวแสงหรือเปล่า
เต้หิวแสงหรือเปล่ามาหาความนิยมจากคดีของแตงโมหรือเปล่า
สสเต้บอกว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันย่อมต้องมีแสง
หากไม่มีแสงเนี่ย เราก็เดินไม่สะดวก
ถ้าแสงยิ่งสว่างเนี่ยเรายิ่งเดินสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจว่า
ถ้าคดีนี้มีแสงมากๆเนี่ยแสงส่องมากๆเนี่ยคดีนี้มันจะโปร่งใส
ถ้าคดีนี้ไม่มีแสงมันจะไม่มีใครรู้
เพราะฉะนั้นแสงเนี่ย ทำให้เกิดประโยชน์
ในหลายๆด้านด้วยกัน แต่ถ้าใครเอาแสงไป
ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
มันก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
พรรคการเมืองหรือนักการเมืองหรือทนายความหรือช่องทีวี
หรือรายการทีวีก็ต้องการแสง เพียงแต่ว่าแสงนั้นเป็นแสงที่ทำให้
เกิดความยุติธรรมในสังคมหรือไม่อย่างไร

พี่อุ๋ยเวลาจะคุยจะอะไรกันเรื่องแบบนี้อะเนาะ ก็ทนายตั้มบอกเขาโทรหาผมหลายครั้งผมไม่โทรหาหรืออะไรยังไง
ไปเจอกันเลยดีกว่าเนี่ยเขาไปเจอกันไปเจอกันจริงค่ะ
ไปพบกับทนายตั้มที่สำนักงานกฎหมาย

ได้เจอกันแล้ว ไปเจอกันเลยไปคุยกันเลย
สเต้บอกว่าวันนี้มาหาทนายตั้ม
เพราะสองวันก่อนมันก็ปะทะคารมกันกับทนายตั้ม
ก็แค่ความเห็นไม่ตรงกัน

มองว่าเป็นกรยานมิตรเป็นความหวังดี
ก็เปิดกว้างนะยอมรับความเห็นต่างนะ
การเป็นผู้แทนรัศดรต้องเปิดกว้างรับคำวิจารณ์
มุ่งหมายของการทำคดีคุณตังโม
ก็คือต้องการให้คดีนี้ได้รับความยุติธรรม
ให้ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม

แค่เรื่องความประมาททำลายหลักฐานและให้การเท็จ
มันไกลไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เนื่องจากว่าไม่ได้มีหลักฐานใหม่เพิ่มเติม

คาใจเหตุการณ์บนเรือที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
อกจากนี้ผลการตรวจแอลกอฮอล์
ก็เจอแค่ที่คุณแตงโมอย่างเดียว
แล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบาดแผลที่ขาคุณตังโมเกิดจากอะไร
ตายที่ไหนอะไรเป็นสาเหตุการตาย
นี่แหละก็คือเหตุผลที่สสเต้ให้นักประดาน้ำ
ลงไปเก็บตัวอย่างน้ำจากจุดที่คาดว่าเป็นจุดที่ตก
เพื่อไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยงเพิ่มเติมนะคะ
สเต้มงคลกิจบอกว่าล่าสุดมีหลักฐาน ที่ ได้มาใหม่ คือเรา เราเชื่ออยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วน
วันนี้เอาไปมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มอบเป็นการภายในไม่ได้บอกสื่อ
หลักฐานใหม่ เชื่อว่าเปลี่ยนรูปคดีได้นี่ส สเต้บอกแบบนี้หลักฐานใหม่เชื่อว่าเปลี่ยนรูปคดีได้เดี๋ยวแถลงกับนักข่าวนะ อืม

ส่วนเรื่องนี้โอ้โหเรื่องที่ถูกวิจารณ์
ไอ้ผ้าขาวที่อยู่ในมือบังแจ๊กเนี่ย

เพียงแต่ว่าก็หา ผ้าผืน นี้มานานแล้ว T L มากกว่า ไหม
ก็ต้องการจะตรวจสอบก่อนนั่นแหละว่ามันจริงหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าคนที่เจอเป็นบังแจ๊ก
ซึ่งมีปัญหา ด้านความน่าเชื่อถือ ชัดแล้ว ชัดแล้ว
แต่ถ้าไม่รับ ก็เกรงว่าจะ ไปตัดเขาทิ้งโดย อคติชัดแล้ว อะดู ดูดูตรงเอ
ส่วนตัวมันเหมือนกับการทิ้งโอกาสที่จะเจอหลักฐาน ดังนั้นใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ยังไม่ได้เชื่อว่ามันใช่แต่ก็ต้องคุยไงต้องคุย
กับบังแจ๊กเพื่อจะเอาผ้าอันนี้มาตรวจสอบให้ได้
ถ้ามันไม่จริงก็ตัด ทิ้งไป แต่ก็ ถือว่าก็ได้ผ้า มา แล้วเราไปเปรียบเทียบ กับ ภาพที่ น้อืม
อันนี้คือไม่อยากจะแบบตัดหลักฐานสำคัญทิ้งไป

ครับ บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือนโดนของมีคม คือสิ่งที่พี่ตั้มเขาแนะนำเนี่ยผมก็โอเค
รับทราบแล้วก็ถือว่าเป็นกรยานมิตรและกันในการ
ที่ เขาเรียกว่าเป็นห่วงซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ
ซึ่งผมก็โอเคเพราะผมเป็นคนเปิดกว้างแล้วก็ ยอมรับ
ยอมรับทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่าการเป็นผู้แทนรัศดรเนี่ย
มันต้องมีคนทั้งรักทั้งไม่รักทั้งติติงได้
เราต้องยอมรับทุกอย่างเพราะเราต้องเปิดกว้างนะครับ
ประเด็นที่มีพยานหลักฐานอยู่ที่ฟ้องนะตอนนี้
ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรใหม่เพิ่มเติม
ทั้งเรื่องเหตุการณ์บนเรือนะฮะเพราะผมก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่า
บนเรือจะยังไงก็ช่างนะฮะแต่คนตกน้ำคนหนึ่งเนี่ย
เราก็ต้องช่วย ขนาดหมาแมวตกน้ำเราจะต้องช่วย
นี่คือประเด็นแล้วก็ประเด็นก็คือทำไมน้องแตงโม
กินเหล้าคนเดียวเหรอ กินเหล้าคนเดียวแล้วก็สภาพ
ศพเราก็ยังไม่ทราบว่าตกลงบาดแผลที่ขาเนี่ยเกิดจากอะไร
แล้วก็เราก็ได้พยานหลักฐานอีกชุดหนึ่งที่เราได้มา ซึ่งวันนี้เราได้มอบกับกรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้ว
ซึ่งน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า ก็จะแถลงให้กับสื่อมวลชนได้ได้ทราบว่า
สิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยเป็นไปตามพยานหลักฐานใหม่
มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงรูปคดีได้ได้ดีกว่าเดิมนะได้ดีกว่าเดิม เราไม่ได้เชื่อครับ เราไม่ได้เชื่อ
แต่เราหามานาน สมมุติถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยหามาเนี่ย เราคงไม่ได้สงสัย
แต่เผอิญว่าพอมาเป็นน้องคุณแจ็คคุณบังแจ๊กหามาเนี่ย
ทุกคนก็สงสัยว่าตกลงมันมันเท็จหรือจริงแต่ครั้นที่เราจะไม่รับหลักฐานเขาเลย
ทั้งที่เราหากันอยู่ ตำรวจก็หาทุกคนก็หา
ทีมพี่ไทยก็หาทีมคุณบุ๋มปนัดดาก็หาก็หาไม่เจอ
แต่มาติดตรงที่ว่า คนที่เจอเนี่ยกลายมาเป็นคุณแจ็คคุณบังแจ็ค
ซึ่งก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรถูกป่ะแต่ถ้าคั้น เราหาอยู่แล้วเราไม่รับหลักฐานเนี่ย
มันเหมือนว่าเราตัดตัดเขาเรียกว่าอะไรเราตัดทิ้งด้วยความอคติส่วนตัวหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะมาฟังทนายตั้มบ้างนะคะ
นายตั้มบอกว่าก็ไม่ได้อะไรหรอกก็เป็นห่วงสสเต้
เป็นห่วงเรื่องบังแจ๊กนี่แหละกลัวสสเต้จะตกเป็นเครื่องมือ
เผยแพร่หลักฐานเท็จแล้วจะมีความผิดไปด้วยนะ
ก็คือเตือนด้วยความเป็นห่วงนะให้ระมัดระวัง
ส่วนตัวมองว่าสสเต้เป็นคนมีคุณภาพคนหนึ่งเลยนะเป็นสอสอคุณภาพเลยแหละ
ก็ไม่อยากให้ผิดพลาดเพราะการคบคน ที่ผ่านมาเห็นถึงความทุ่มเทในการหาหลักฐานช่วยคดี
หลังจากนี้ทนายตั้มบอกว่าผมก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วก็จะพูดคุยกันว่าจะร่วมมือกันด้านไหนได้บ้าง

ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าผมเองก็ใช้ถ้อยคำรุนแรง
คือเราเราเชื่ออยู่แล้วตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะฮะ คดีเนี้ย แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้ไปออกสื่อบ่อยๆ แต่เป็นความ รุนแรง ที่แฝง ไปด้วยความ เป็นห่วงค่ะ
ก็บอกเอออย่างงี้มาปรับความเข้าใจกันนะครับก็ได้มีการคุยกันแหละเมื่อกี้ก็ได้คุยกับทาง
เต้แล้วก็ทางพี่กฤษณะนะว่าเอ่อที่เราเป็นห่วงเนี่ย คือเราเป็นห่วงในเรื่องของบังแจ็คที่เรารู้ประวัติเขามานะครับแล้วเราก็กลัวว่า
เดี๋ยวทั้งสองคนเนี่ยจะไปเป็นเครื่องมือให้กับทางบางแจ๊กในเรื่องของการเรื่องพยานหลักฐานเท็จแล้วเดี๋ยวกลัวว่าจะไป การมีส่วนร่วมในการทำผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยคุยกันแล้วก็ได้บอกกันแล้วทีนี้เนี่ยทาง
เต้เขาก็เข้าใจแล้วนะครับว่าเออว่า ถ้าเกิดว่าบังแจ็คเนี่ย นะเคยมีประวัติอย่างนี้มานะครับเดี๋ยวเขาก็จะต้องระมัดระวังในการที่จะนำเสนอพยานหลักฐาน
เรียบร้อยค่ะ เจอกันคุยกันแถลงข่าวกับนักข่าวพร้อมๆกัน ครับ
จะร่วมมือกันหลังจากนี้นะคะ
ยังไม่จบนะคะไปดินเนอร์กันด้วยค่ะ

ใช่ค่ะร้านอาหารแถวแถวซอยสาธรณ์สิบ
บรรยากาศชื่นมื้นทนายกฤษณะก็ไป
ทนายกฤษณะก็อยู่กับสสเต้มงคลกิจตลอดอะเนาะ

ใช่การทำงานร่วมกันด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกัน

จะได้ทำงานเรื่องอื่นเพิ่มเติม
ให้กับสังคมหรือประชาชนเพิ่มเติม